สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ด มกรา ที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไปเนี่ย ท่านผู้ชมคงจำได้ว่า
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราของปีที่ผ่านมา แพทย์หญิงคนหนึ่ง เรียกกันชื่อเล่นว่าหมอกระต่าย
ชื่อจริงคือแพทย์หญิงวราลักษณ์ สุภวัฒน์จริยกุล ถูกรถชนเสียชีวิตขณะเดินข้ามถนนและข้ามตรงทางมาลายซะด้วย
ที่ถนนพญาไท วันนั้นช่วงนั้น คนในสังคมไทยตื่นขึ้นมา พูดถึงเรื่องนี้กันมากว่า
ข้ามทางมาลายแท้ แต่ต้องมาเสียชีวิต
แล้วคนที่เสียชีวิตเป็นบุคลากร ที่มีประโยชน์ต่อสังคมมากคือเป็นหมอ
ก็เลยพูดจากันว่า หมอกระต่ายต้องไม่ตายฟรี
หมอกระต่ายต้องไม่ตายฟรีไม่ตายฟรีหมายความว่า
การเสียชีวิตของหมอกระต่าย ควรจะแลกและเกิดอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่ง
เพื่อจะมาทดแทน สิ่งที่เกิดนั้นก็คือให้สังคมไทยตระหนักรู้ตระหนักคิดและระมัดระวัง
เรื่องการใช้รถใช้ถนนร่วมกัน ให้คนขับรถ ตื่นขึ้นมาระมัดระวัง
ให้ความสำคัญกับการข้ามถนนโดยเฉพาะตรงทางม้าลาย สิ่งที่ตามมาที่ได้เห็นเป็นรูปธรรมก็คือ

มีการปรับปรุงทางมาลายให้เห็นชัดขึ้น
เอาสีแดงมาทาสลับกับสีขาว

แต่บางคนบอกว่าทาไปทามามันก็เปื้อนดูยากแต่เอาเถอะ
นั่นเป็นเรื่องกายภาพที่ควรจะมีการเปลี่ยนแปลง
แต่คำถามก็คือว่าพอไหม
วันนี้เนี่ยมีข่าวอย่างนี้คุณหมอแท้จริงสิริพานิช
เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ
ท่านประกาศเชิญชวน
เชิญชวนว่าให้คนมีแสงร่วมกันกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์

ทำเชิงสัญลักษณ์เพื่อลำลึกถึงแพทย์หญิงวราลักษณ์คือหมอกระต่าย
ในวันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดมกราวันพรุ่งนี้
จะให้เข้าร่วม ทำกิจกรรมอะไรยังไง
ฉะนั้นวันนี้จะขอพูดสายกับคุณหมอแท้จริงหน่อย
คุณหมออยู่ในสายแล้วนะฮะสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ครับ
คุณหมอ มีแสงไหมครับในตัว
ครับเอาอย่างนี้ก่อนครับคุณหมอคิดว่าหนึ่งปีผ่านไปเนี่ย

เราได้ทำอะไรให้เกิดตระหนักรู้ตระหนักคิดกับเรื่องการใช้รถใช้ถนนกับเรื่องข้ามให้คนข้ามม้าลายอย่างปลอดภัย ได้ทำกันพอใจไหม
ยังไม่พอใจครับ แม้ว่า
ณขณะนี้ทุกเดือนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ทุกเดือนจะมีการรณรงค์เรื่องเกี่ยวกับม้าลาย แต่ก็ทำได้อย่างจำกัดครับ เพราะฉะนั้นผมกับคุณพ่อคุณแม่หมอกระต่ายก็เลยได้ขออนุ
ญาตเข้าพบท่านนายกแล้วท่านก็อนุญาตให้เข้าพบ
นะครับ ท่านก็ถามท่านแสดงความเสียใจกับพ่อแม่แล้วเราก็ขอเลยครับบอกว่า ขอได้ไหมครับครับ ครับ
อย่าให้คุณหมอกระต่ายได้ตายฟรีเลยครับ
เราไม่มีวันอย่างนี้ในประเทศไทยนะ เรามีวันงดสูบบุหรี่โลก เรามีวันเอดส์โลก เรามีวันนู้นวันนี้เยอะแยะไปหมดเลย
แต่วันความปลอดภัยบนท้องถนนที่คนไทยตายประมาณวันละห้าสิบคนต่อวันเนี่ยเราไม่มี
เราจะมีอะไรครับคุณสุภาพเจ็ดวันอันตรายมีแต่วันอันตรายเจ็ดวันคุณสุภาพก็คงได้ยิน

เป็นวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนน
เริ่มปีนี้เป็นปีแรก หกสิบหก ครับ
ก็คือพรุ่งนี้แหละครับคุณสุภาพ

เพราะฉะนั้นในโอกาสที่ครบหนึ่งปี
ผมถึงอยากจะใช้โอกาสนี้นะครับ
ทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ในวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนน
และทำเวลาเดียวกับที่คุณหมอเสียเลยนะครับ

คุณหมอ คุณ หมอเป็น คนต้นคิดเนี่ยทุกคนมี แสงในตัวครับ

เมื่อประกาศเป็นวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มกรา

การ จะปลุก จิตสำนึกให้คนตื่นขึ้นมาไม่เพียงพอครับ
ให้คนเห็นความสำคัญให้อะไรต่างเนี่ย

มันต้องมีกิจกรรม อย่างน้อยวันพรุ่งนี้เราจะเริ่มแล้วนะครับ
ส่งแสงอันนี้ถึงคุณหมอกระต่ายก่อน

เชื่อว่าทุกคุณสุภาพมีแสงในตัวไหม
มีทำอะไรเปิดเปิดเปิดรถ

คุณสุภาพไม่ได้ขับรถมีมือถือก็เปิดไฟแฟลชที่มือถือ
คุณสุภาพอยู่บ้านมีเทียนก็จุดเทียน
ใครมีไฟฉายก็เปิดไฟฉาย
ไปขับจักรยานยนต์อยู่ก็เปิดไฟหน้ารถ

แต่จะส่งแสงอันนั้นไปถึงคุณหมอกระต่าย
พรุ่งนี้ผมขอเลยครับเป็นวันแรก
เวลา สิบห้าศูนย์เก้า น.
แปลว่า ถ้าผลขับรถอยู่ไปถึงบ่ายสามโมงห้านาทีเนี่ยขอหนึ่ง นาทีครับ

ใครมีมือถือเอามือถือเข้ามาเปิดใครอยู่บนรถไฟฟ้าก็เปิด
มันก็ไม่มีใครห้ามครับคุณสุภาพ นะฮะคุณเดินอยู่บนท้องถ ครับ

เป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ว่าวันนี้เวลานี้เราได้ทำกิจกรรมอย่างนี้
วันหนึ่งเราขับรถไปเราเห็นม้าลาย เราเป็นคนรณรงค์เรื่องนี้
เราต้องหยุดนะ อย่างน้อยๆนะ อย่างน้อยๆคุณสุภาพถ้าคุณสุภาพเปิด
ไฟเนี่ยคุณสุภาพขับรถไฟถึงเมื่อไหร่คุณสุภาพจะนึกได้ว่าเอ้ยวันนี้เวลานี้คุณหมอก็ไป
เราก็ได้ทำกิจกรรมรำลึกถึงท่าน ตรงนี้มันจะเป็นกิจกรรมแรกเลยครับ ผมเนี่ยมอง
มองไปถึงจุดนี้นะคุณหมอเราแลกเปลี่ยนกัน ถามว่าทำไมรถไม่จอดให้คนข้าม ว่า
ตรงทางมาลายเพราะคนขับรถเขามองว่า คนข้ามทางถนนบ้านเราเนี่ย
ไม่มีวินัยไม่ข้ามทางมาลายนึกจะข้ามตรงไหนก็ข้าม
ฉะนั้นเมื่อนึกจะข้ามตรงไหนก็ข้ามถึงทางมาลายฉันก็ไม่จอด
คนข้ามถนนก็เหมือนกัน คนคนข้ามถนนก็คิดว่าฉันข้ามทางม้าลาย
ก็ไม่จอดให้ข้ามฉะนั้นฉันข้ามตามสบายใจดีกว่า ก็เลย
อย่าโทษกันเลยครับ ก็นั่นน่ะสิ ทำไมเมืองนอกเนี่ย
พอเราแห่เท้าลงไปปั๊บเราแห่เท้าลงไปบนทางม้าลายเนี่ยนะ
รถจอดทันที คุณสุภาพ ทางม้าลายเนี่ยเป็นสิทธิ์ของคนข้ามนะ
ไม่ใช่สิทธิ์ของคนขับนะ เขาถึงได้มีม้าลายไม่ออกไปอย่างนั้น
จะไปมีม้าลายไว้ทำไมสุภาพ กฎหมายให้แล้วว่าถ้าเราไปตรงม้าลาย
นี่คือสิทธิ์ของเราคุณต้องจอดไม่จอดมีความผิดตามกฎหมายนะ
ถูกถูกแต่มันต้องปรับปรุงเรื่องพวกนี้ด้วยคุณหมอสังเกตไหมบางแห่งเนี่ย
เขามีเสาไว้ให้กดไฟ ไอ้คนข้ามทางม้าลาย เนี่ยแทนที่จะรวมรวมกันหน่อยถูก ต้องแต่ตอนนี้ อ่า
มาคนเดียว ก็ก็กด ก็กดอีกคนนึงมาก็กดรถก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอ่า อ่า
รอพร้อมกันหน่อยได้ไหมถึงจะกดไฟเพื่อให้คนข้าม ค่ะ
พวกนี้ เราพวก นี้เราจะ ทำยังไง ในเมืองนอกเขาไม่ต้องรอ
ในเมืองนอกเขาไม่ต้องรอครับมันเป็นสิทธิ์ของคนข้ามครับ
เขาจะข้ามตอนไหนก็เรื่องของเขา
เป็นเรื่องของเขาครับคุณมีหน้าที่ต้องหยุดนะ
คุณมีหน้าที่แต่ทีนี้ผมคิดต่อจากคุณสุภาพเลยนะ
ในเมื่อวันนี้เราส่งแสงไปถึงคุณหมอกระต่ายแล้วนะ
พี่สุภาพทุกคนมีมือถือใช่ไหม ต่อไปนี้เอาอย่างนี้ได้ไหม
ขอใช้วิธีนี้ครับ นอกจากจะรณรงค์พรุ่งนี้เปิด
ต่อไปนี้ใครไปที่ม้าลายนะครับ ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
เปิดไฟครับยกขึ้นไปเลยครับให้คนที่ขับรถมาเห็นว่าฉันจะข้าม
ข้างยืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วคนขับมาเห็น

คนขับรถมาเห็นแสงก็จะบอกว่าเออเฮ้ย
เพราะเรานึกถึงคุณหมอกระต่ายต้องหยุดนะ ครับ
ที่จริงเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
จับแล้วปรับกันให้จริงจังเนี่ยน่าจะมีประโยชน์
แต่บ้านเราอย่างว่าก็ทำอะไรกันวูบวาบ โอ้โห

อันนั้นพึ่งไม่ได้เราต้องพึ่งตัวเองครับ ครับ

เปิดไฟมือถือไปยืนปุ๊บ

แล้วถ้ามายืนกันคนเดียวก็เปิดคนเดียว
มายืนสองคนก็เปิดสองคนมายืนสามสี่คนก็เปิด
พรุ่งนี้บ่าย สาม โมงเก้านาทีคุณหมอจะไปยืนอยู่ตรงไหน ดูสิ ครับ
ที่ม้าลายที่คุณหมอกระต่ายเสียนั้น

พ่อแม่ของคุณหมอกระต่ายก็ไปด้วย
ไปด้วยไปด้วยแล้วเวลาบ่ายสามเก้านาที

ถ้าใครเห็นด้วยกับกิจกรรมคุณหมอก็ไปร่วมกันได้ที่นั่น
ไม่ต้องมาก็ได้ครับขอให้ส่งแสงในตัวท่านครับ
แต่ว่าอย่างน้อยคุณหมอกับพ่อแม่ของคุณหมอกระต่าย

เอาละ อันนี้ก็ ผมก็ถือโอกาสเชิญชวนตามเจตนารมณ์ของคุณหมอนะฮะ ถูกต้อง เรา
ขอบพระคุณนะคุณหมอครับขอบคุณมากครับ

เอาล่ะนี่คือคุณหมอแท้จริงสิริพานิชครับ
กิจกรรมที่จะทำวันพรุ่งนี้เป็นยังไง
ก็รู้กันอยู่แล้วก็ร่วมมือกันครับ
เพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นครับ